ในที่สุดเวลากว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไปควบคุมตัวสารวัตกาลได้นะครับ
ต้องใช้วิธีหลายวิธีเลย

เบายังไงไปชมและไปฟังครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับ
ที่ได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงเพลงเพื่อหวังว่าจะให้พันตำรวจโทกิติการแสงบุญ นะครับ

ให้เพื่อนตำรวจที่เคยทำงานด้วยกันที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดย้อนไปนู่นนะนะ
มาเจรจามาร้องเพลงเพลงอะไรครับคุณผู้ชมฮะ
จดหมายจากแนวหน้ายอดรักสลักใจครับ ต่อด้วยเพลง วอนหลวงพ่อรวยนะครับ
ก็หวังว่าจะให้พันตำรวจกิติการฟังแล้วเครียดน้อยลงน้อยลงน้อยลงแต่ยังไม่เป็นผลเงียบกริบครับ
เช้าวันนี้ครับตำรวจเริ่มวางแผนตั้งแต่หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีกดดันและเตรียมจะบุกเข้าชาร์จแล้ว
ตามยุทธวิธี ใช้สตันบอมที่มันมีเสียงมีแสงเนี่ยคว้างเข้าไปนะฮะกะให้หูหูอื้อกะให้ตาพร่า
ขอให้คนในบ้านเนี่ยวางอาวุธแล้วมอบตัวซะ เงียบครับ นี่ฮะได้ยินแล้วใช่ไหม มีเสียงปืนยิงออกมาจากบ้านครับตำรวจก็เลยถอยออกมาวางแผนใหม่
ตำรวจเกือบถูกยิงนะครับเคราะห์ดีนะครับกระสุนไปโดนหมวกฮะ หกนาฬิกาสี่สิบนาทีถอนกำลังออกจากพื้นที่มาวางแผนกันใหม่ แล้วมีการใช้โทรโข่งเจรจาอยู่เป็นระยะระยะ นะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนนครบาลเป็นอดีอืม อืม ตหัวหน้าของพันตำรวจโทกิติการเนี่ยมาเจรจาให้
เหมือนอำพลางตัวคือเขาก็เป็นตำรวจอะ
เขาก็รู้ว่าวิธีการนะฮะยุทธวิธีจะเป็นยังไง
นาฬิกาสิบนาทีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ครับ
หัวหน้าสูงสุดของตำรวจมาเองเลยนะครับ
มานั่งมาประชุมมาติดตามสถานการณ์
แล้วมาคุยเจรจาทางโทรศัพท์กับพันตำรวจโทกิติการครับ
ลองไปฟังช่วงนี้ฮะ ตอนนี้ตอนนี้ผมรับประกันแล้วบอกให้ใครมาวางยาพิษเขาละ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ เพื่อเพื่อความปลอดภัยของตั้งเฮาตัวนะ ตอนที่เขามีได้รับ
เกือบเที่ยงครับ จากนั้นเกือบเที่ยง
ตำรวจเริ่มเปิดปฏิบัติการนะครับ
โดยใช้หน่วยอรินทราชยี่สิบหกและคอมมานโด

ผู้สื่อข่าวขอความกรุณาออกนอกพื้นที่ครับ

ทันทีครับเสียงปืนชุดแรกห้านัด

เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วตำรวจเข้าแล้วเห็นภาพไหม

ฮัลโหล อันนี้คือภาพสดนะครับเผื่อ

ใช้นะ ไปแล้ว ภาพเนี่ยภาพ สิ้นเสียงปืนที่ยิงตอบโต้กันครับพันตำรวจโทกิติการครับ

มาแล้วฮะ กดไว้กดไว้ตามยุทธวิธีครับ แล้วเข้าล็อก

ที่หน้าอกที่ขาท่อนบนแต่

พันตำรวจโทกิติการนั้นมีท่าทีอ่อนลง หลังจากที่

ปฏิบัติการครับ ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ย
ทางสารวัตกาลก็ถูกนำ

บาลสองเนี่ยบอกว่าได้รับบาดเจ็บ
สาหัสแล้วคุณหมอก็กำลังวินิจ
ค่ะยังไม่รู้รายละเอียดก็
เผื่อ

ประทานอาหารถึงสองวันนะคะส่วนการตรวจที่เกิด

ประมาณหกสิบนัดค่ะแล้ว

ความเสียหายในบริเวณใกล้เคียง

พันธุ์ตำรวจโทกิติการก่อเหตุใช้

วายติดต่อกันนานหลายชั่วโมงอาจเป็น

ไม่ผ่านเกณฑ์ต้นสังกัดจึงประ

ขีดอันตรายแล้วก็จะเรียกตัว

ความเสียหายหลายส่วนนะคะทั้ง

สินของทางราชการด้วยค่ะ คุณผู้ชมครับ

เบาลงหน่อยแล้วเนี่ยเรามาฟัง

วัตการนะครับ บอกว่า ค่ะ อืม

ผิดหวังจากความรักมานะครับแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยทำร้าย

ในช่วงที่กำลังปิดล้อมกันมีตำรวจนายหนึ่งนะครับ

ท่านก็เอาขนมมาเยี่ยมตั้งใจจะมาช่วยเกลี้ยกล่อม
แล้วก็เอาข้อความที่ได้คุยกับสารวัตกาลเนี่ยมาให้ทีมข่าวของเราดู
เป็นข้อความที่แสดงถึงความห่วงใย
เพราะว่ากลัวนะสารวัตกาจะคิดสั้น
พยายามถามว่าจะให้ช่วยอะไรหรืออยากได้บุหรี่ไหม
ซึ่งสารวัตกาลนะครับก็อ่านข้อความที่เขาส่งมา

ตำรวจนายนี้ยังบอกอีกว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงาน
ที่เคยอยู่ด้วยกันที่กองบัญชาการศึกษา
ซึ่งสารวัตกาลเนี่ยมักจะมาปรึกษาเรื่องส่วนตัวอยู่เสมอ
ก่อนหน้านี้ก็ดูปกติดีแต่มาระยะหลังเนี่ย
มักจะมีการพูดถึงเทพเจ้า
น่าจะเกิดจากการฟังอะไรแปลกทุกวัน

อกจากนี้คิดว่าความเครียดที่เกิดจากเรื่องงาน

ประกอบกับไม่มีเพื่อนคุยไม่มีคนคอยจะฟังที่เขาระบาย
หลังจากย้ายไปทำงานที่ใหม่นะฮะก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
ลองฟังเพื่อนของสารวัตกาลคนนี้เล่าหน่อยฮะ
คือเขาพวกนี้พวกนี้เขาน่าจะมีอะไรนะครับ
หัวเขาแล้วเขาจะคิดไปเรื่อยอะไรอย่างนี้

เรื่องนี้ประดังประเดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยต้องย้ายทำงานใหม่ผิดหวังความรักอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เกิดความเครียดและเพื่อนคุยไม่มีไม่มีที่ระบายปกติอยู่ที่ทำงานเก่ากับพี่ก็
จะได้คอยปอบเขาอะไรเขาเฮ้ยเขาทำงานเก่ง ทำงานดี อยู่ ศึกษาด้วยกันเขาเพิ่งย้ายมาที่ทำงานใหม่แค่เดือนเดียว
ตานอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ผมว่านะเขาน่าจะแต่เขาไม่ใช่ผู้ร้ายหรอกเชื่อผมได้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ร้าย
ก็อยากจะคุยผมอยากจะช่วยอะไรนิดหน่อยได้ผมก็อยากจะช่วย
เพราะว่าไม่อยากให้เขากลัวไปกดดันเขามาก

ที่ก็ปรึกษาปัญหาที่เจอมาโดยตลอด
แต่ว่าในมุมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นในชุมชนก็ต้องบอกว่า
คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงก็คือคนที่อยู่รอบบ้านหลังนี้นี่แหละค่ะ

ตอนที่ตำรวจเข้าปฏิบัติงานเอาตั้งแต่เกิดเหตุเลยดีกว่า

ก็ต้องย้ายตัวเองนะคะออกมาจากพื้นที่
เมื่อคืนนี้เนี่ยก็ไม่ได้กลับไปนอนบ้านนะคะ

แล้วทั้งหลายทั้งปวงพวกเขาเองก็ต้องออกค่าใช้จ่ายเอง
อันนี้คือผลกระทบแน่ที่ได้รับนะคะ
ไปคุยกับคุณรจนาชาวบ้านในชุมชนบ้านมั่นคง
ซึ่งบ้านเขาอยู่ใกล้กันกับบ้านของผู้ก่อเหตุ

ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาอยู่เรื่อย
เขาก็ไปนอนที่รีสอร์ทใกล้นี่แหละ
แต่ว่าเขาก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยนะคะ
แล้วไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวที่เดือดร้อนนะคะ
แม้แต่สัตว์เลี้ยงอย่างเช่นสุนัขแมว

คนเลี้ยงเขาอบพยพออกมาหมดนะคะ

ก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องการทำงานของตำรวจว่า
เข้าควบคุมสถานการณ์ช้าเกินไปหรือเปล่า
เอาไปฟังมุมมองของชาวบ้านกันหน่อยค่ะ

แล้วทีนี้มีหมาแมวที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ก็คือยังเข้าไม่ได้มันก็ร้องโหยหวนนะคะ
เพราะว่ามันไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่ที่เขาให้อบพยพมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงอะค่ะ
เราก็เพิ่งกลับมา วันนี้จะได้ เพิ่งกลับมา
ก็ไม่ทราบเหมือนกันเห็นเมื่อคืนบอกว่าตีสี่จะยุติ
ตอนนี้ก็ยังยืดเยื้อมาถึงตอนนี้ค่ะ เราคิดว่าเขาเอาจริงเอาจังไหมเรื่องนี้
นั่นสิคะเป็นคำถามที่ชาวบ้านก็ถามเรา
คือเราในฐานะประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้านนะคะ

ทำไมมันถึงยืดเยอะมาขนาดนี้
คือทางเราไม่รู้สาเหตุเลยว่ามันเป็นเพราะอะไรค่ะ
นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่ายาวนานนะคะ

ซึ่งระหว่างที่ตำรวจทำงานชาวบ้านก็ต้องอยู่นอกพื้นที่

อย่างที่เราเห็นในภาพเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชม
ตอนที่สารวัตกาลเนี่ยตัดสินใจนะคะกระโดดลงมาอ่า
เมื่อช่วงเที่ยงกว่าที่มีการตัดสินใจบุกเข้าชาร์จตัว
มีการยิงปืนเข้าไปห้านัดแล้วเราได้ยินเสียงปืนตอบโต้กลับด้วย
แล้วก็เป็นภาพของสารวัตกาลที่ กระโดดลงมาจากหน้าต่าง
หลังจากนั้นหน่วยอรินทราชเข้ามาควบคุมตัว
จนจุดนี้ค่ะที่เขาพาสารวัตกาลเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลภูมิพล
ชาวบ้านเองเนี่ย พอตำรวจเนี่ยควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
ถึงได้ค่อยทยอยกลับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ทิ้งผลกระทบ

ก็บอกว่าทางหน่วยสุขภาพจิตก็ต้องเข้าไปดูแลสภาพจิตใจเขาด้วยนะคะ

ว่าตำรวจน่าจะเยียวยาได้แหละเดี๋ยวตำรวจอาจจะต้องมาเยียวยานะครับชุมชนนี้
และสังเกตตอนที่กระโดดลงมาคือสารวัตกาลนี้อาวุธไม่ห่างตัวนะ
ยังมีมีดนะอยู่ที่มือนะจังหวะที่กระโดดลงมา
แม้ว่าจะหนีแล้วก็ตามนะครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นนาทีสำคัญเลยนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็เป็นจุดจบนะคะของการเข้าควบคุมสถานการณ์ที่ยาวนานกว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง
แล้วต้องบอกว่าถึงแม้ว่าภาพนี้มันจบไปแล้ว
ตอนนี้นะคะสารวัตกาลอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัว
แต่ชาวบ้านเขายังกลับเข้าบ้านไม่ได้อีกหลายคน
พระราพรภาพในหัวยังไม่จางล่ะครับ
คือเขายังกลับเข้าบ้านไม่ได้คุณนัทพงศ์
เพราะอะไรเพราะว่าตอนที่เขาออกไปเนี่ย

ทีนี้กลับมาคราวนี้ตำรวจไม่อยู่แล้วไง
คราวนี้ฝากไว้กับตำรวจนายไหนอะ

ไม่เจอตำรวจคนที่ฝากกุญแจไว้

เขาก็บอกว่าแต่มันคือไม่ได้นอนบ้านคืนนึงแล้วอะนะคะ

เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่งแล้วกันนะคะ

จะได้อย่างน้อยกลับเข้าบ้านค่ะ
เข้าไม่ได้ค่ะยังไม่รู้ค่ะ สั่นให้หน่อยก็ดีค่ะทำไม่ได้ไม่รู้ทำไงอะก็เมื่อวานก็ย้ายคน
ก็ไม่รู้คือตอนนั้นตำรวจเยอะอะ คนไหนแล้วไง

เข้าบ้านไม่ได้ ทำยังไงก็ได้ให้เข้าบ้านได้ก็โอเคแล้วค่ะ นี่เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
คุณกฤษดาสมประสงค์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่คอยดูแลชุมชนแห่งนี้

เขาบอกว่าสิ่งที่ต้องคำนึงมากที่สุดก็คือผู้ป่วย
เด็กคนแก่และผู้ป่วยติดเตียง

รวมถึงสภาพจิตใจของคนในชุมชนด้วย
เดี๋ยวต้องไปถามค่ะว่าคนในชุมชนเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จะได้เอาหน่วยงานลงไปสนับสนุน
เพราะว่าจริงแล้วชุมชนนี้เขาก็มีความเข้มแข็งกัน

มีการตั้งกองทุนดูแลกันเองด้วย

อันนี้ก็ถือว่ามาในจุดที่ดีที่สุด
แต่ว่าคราวนี้ต้องไปช่วยเยียวยาแล้วล่ะ
ให้เขาฟื้นฟูกันมาค่ะ